มาเถอะนะกะไรแม่มา

ใช่ต้องให้เดี๋ยวมันไม่พร้อมกัน

พี่แจ๊กรีนไปงานบวงสวงละครนะคะ
ไม่ม่วนป่วนรักพ่อเอกรับบทแบบนักแสดงนำเลยนะจ๊ะ
คือพ่อเอกเขาก็มีประเด็นอยู่เหมือนกันนะคะ
เคลียร์ประเด็นร้อนเกี่ยวกับการไปแสดงคอนเสิร์ต
บนเวทีประกวดนางงามสมิลาที่จังหวัดสงขลาที่ผ่านมา

ใช่คุณผู้ชมคือมันก็ประกวดปกตินี่แหละค่ะ
คือใครที่ยังไม่รู้ว่ามันเกิดดราม่าอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ
คือการจัดการประกวดนางงามสมิลาเนี่ย
กำหนดวันประกวดจริงคือวันที่เก้ากรกฎาคม
และคิวแสดงคอนเสิร์ตพี่เอกชัยพ่อของเราเนี่ย
ตรงกับวันที่สี่กรกฎาคม
แล้วคนจัดงานเป็นลูกบุญธรรมของพ่อเอกเนี่ยค่ะ

ก็เอามารวมกันเลยคนจะได้มาดูเยอะ

คือมันจะมีการประกวดแบบว่าตอนแรกเดินกันก่อนนะ
รอบแรกนะคะแล้วก็พ่อเอกมาขั้น
แล้วปรากฏว่าคนที่ติดตามดูในไลฟ์สดก็คือแบบ

เนี่ยฉันมาดูนางงามฉันไม่ได้ดูโชว์พ่อเอก
แล้วก็เอาพูดตรงนะในคอมเมนต์ก็มีคำว่า

ริงเขาจ้างพ่อมาร้องเพลง

มันขั้นเวลาได้ดีนะในการเปิดโชว์และนางงาม
ข้างหลังมีการเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้

เจ้าตัวมาโชว์ตามที่คนจ้างเนี่ยแหละค่ะ

แล้วก็เว้นเป็นคอนเสิร์ตพี่ตรงกลาง

แล้วก็จะมีไม่ถูกใจขวัญใจนางงามแล้วก็ไม่ชอบใจก็บอกว่ามันช้าไป มันควรจะดูนางงามได้แล้วก็พิมพ์มาด่า
อย่างเงี้ยเข้าใจว่าเป็นโชว์ขั้นแต่จริงเป็นคอนเสิร์ตพี่ นางงามมาบวกกับพี่

แบบสะใจจริงๆอะคือแกตามภาษาแกก็ไม่โชว์แกไม่รู้หรอก ข้อแรกภาษาไทย เห็นผีเอกวิบแล้วฮะคือเข้าใจนะ

แกเล่นถึงอีกคำกับอีกคำ โม วิปแปลว่า
โห ขัดข้องหมองใจซึ่งเว

วดมาแล้ว เรื่องของเรื่องที่จะพูด
คือจะแค่จะอวดแค่นี้ ปีไหนปีไหนจะได้จดเลข เขารอบลึก
ไม่ต้องทำขึ้นเวที เข้ารอบแหละแต่ไม่ได้ แล้ว

อยู่ตรงนั้นมาแล้ว แต่ปีนั้นไม่ได้มีพี่เอ

นะแหม่เสียดาย อยากฟังทั้งคืน ไม่งั้นหมากัดเลย